วันคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน

เพราะอะไรครับปกติต้องต้องไปพักไปผ่อนหรือว่าไปอะไรยังไง
เวลาผมมาค้าขายเอาของลงมาอย่างนี้

ผมก็จะพักนอนอยู่ที่รีสอร์ทนี้เป็นประจำเลยครับ

ถามว่าที่ผมเลือกรีสอร์ทนี้เพราะมันเงียบมันสงบ ครับผม
แล้วผมมองดูมันน่าจะปลอดภัยครับ
ลักษณะเขาเป็นยังไงพี่เจี๊ยบคือเป็นเป็นโรงแรมหลายชั้นหรือว่าเป็นห้องยาว

ก็คือหนูมองสองคนผัวเมียก็คือมันปลอดภัยทีแรกนะคะที่เรามาพัก
ก็คือมันมีเราและอีกอย่างหนึ่งเรานอนอยู่ข้างกับยาม
ก็คือเราไปมาอย่างนี้จนคือเราพักจนว่าเหมือนเราสนิทกัน
เป็นห้องพักลักษณะเป็นรีสอร์ทห้องแถวยาว

ฝั่งหนึ่งเป็นห้องปกติอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

ก็ถือว่าแบบพวกมาธุระอ่าไม่ได้ว่านอนต้องสะดวกสบายอะไรมาก
แต่ว่าเพื่อพักผ่อนระหว่างเดินทางทำมาค้าขายอย่างนี้

คืนนั้นก็นอนคืนยี่สิบเจ็ดเมษายนใช่ไหมครับ

วันนั้นหนูมีนะคะวันนั้นหนูมีตังค์มาหนู
วันนั้นหนูเอาของเก่าติดรถมาด้วยใช่ไหมคะเอามาขาย
เพื่อที่ว่าจะมาเอาต้นมันไปปลูกนะคะ
ทีนี้หลานชายบอกให้ไปเอาต้นมันตอนเช้า
หนูก็เลยเอ๊ะพ่อมึงไปหาที่นอนเถอะไม่งั้นจะนอนยังไง
ก็เลยไปที่โรงแรมที่เราเคยนอนก็วิ่งย้อนมาหน่อย

กระเป๋ากระเป๋าของพี่เจี๊ยบ

หนูมีเงินแบงค์พันธุ์อยู่แปดพันนะคะ

จำได้เลยค่ะแล้วหนูก็ฟักมาพันหนึ่งเพื่อไปจ่ายค่าโรงแรมหกร้อยนะคะ
แล้วเขาก็ทอนกลับมาให้หนูสี่ร้อยหนูก็เอาใส่ไว้ข้างหน้า
ใส่เสร็จหนูก็เอามาวางนอนก็คืออาบน้ำเอาท่านอน
พอเช้าตื่นมาแฟนหนูก็ไปทานกาแฟเสร็จอะไรเสร็จก็จะกลับแล้ว
ก็หันมาจะมาฟ้ากระเป๋าอ้าวกระเป๋าไม่มีแล้ว
ก็เลยถามแฟนหนูแฟนบอกแม่มึงลืมไว้ในรถหรือเปล่า
หนูบอกไม่ได้ลืมหนูหิ้วเอามาพี่พ่อ
เพราะแม่ยังเอาตังค์ทอนใส่ไว้เลยสี่ร้อย
แม่จำได้ก็ว่าอย่างนี้ทีนี้ก็หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ

ตื่นมาคือเช้าวันที่เท่าไหร่นะฮะ เช้ายี่สิบแปด ยี่แปดค่ะ ครับ

หนูตื่นก่อนแล้วหนูก็เรียกแฟนหนูเวลาประมาณสักเจ็ดโมงสี่สิบกว่านาทีเนี่ยค่ะ คือตอนที่เข้านอนเนี่ยเรา
ร้อยหมดแล้วใช่ไหม ตำรวจ ไม่ได้ตรวจแต่เขามาหามาเจอแล้วที่โจรมันวางทิ้งไว้ ตำรวจไม่ได้ตรวจสอบ อ่า

ก็วางไว้ที่เหมือนเวลาเราเข้าพักโรงแรม

แล้วต่อจากนั้นพวกผมก็ไม่รู้เรื่องเลย

แล้วไอ้หน้าต่างอันนั้นที่ว่าข้างในเราจะมองแล้วเป็นกระจกเงาใช่ไหมครับ

ก็เหมือนช่องหน้าต่างช่องหนึ่งแต่มันเป็นกระจกเงา

ไกลจากหัวเตียงขนาดไหนฮะ
มาณสักจากจากพี่มาถึง
อันนี้อันนี้ห้องใครอันนี้คือห้อง เหมือนกันไหม
ระหว่างห้องของ ของ พี่กับอีกห้องนึงเพราะอยู่ห้องติดกันเลยเหมือนกันครับเหมือนกัน

เนี่ยค่ะเดินจากกระจกมาประมาณสักเมตรห้าสิบได้ค่ะถึงเตียง

ถ้าเกิดฝั่งกำแพงข้างหลังเนี่ยอันนี้จะเป็นด้านหลังโรงแรมแล้ว

ใช่ไหมแต่ว่าฝั่งของป้อมรอปภเนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านหน้า

คือคือพอเราเข้าไปในห้องปุ๊บเนี่ย

สี่ด้านนี้ตันหมดอ่า สามด้านนี้ทึบหมด ใช่ ครับผม

ใช่ไหมแล้วก็ฝั่งข้างฝั่งฝั่งตรงข้ามกับประตูทางเข้าออกของห้องเนี่ย

มาทีแรกไม่รู้นะคะว่ากระเป๋าหาย

ไม่ได้ดูคือไม่ได้อะไรก็คือกินกาแฟเสร็จอาบน้ำเสร็จแล้ว

ก็หนูก็เรียกแฟนพ่อไปเถอะสายแล้ว
หนูก็หันมาจะมาฟ้ากระเป๋าแล้วก็ห่อยาโทรศัพท์
อ้าวกระเป๋าไม่มีพ่อมึงเอากระเป๋าตังค์ไปเปล่า

หนูก็ถามแฟนหนูไม่ได้เอาไปเอาตัวเองไม่ได้เอาไปแล้วไปไหน
แฟนหนูก็บอกว่าแม่มึงเอาไว้ในรถหรือเปล่า

พ่อไปดูซิแฟนหนูก็ไปค้นหาในรถก็ไม่เจอ
พอนั่นเสร็จหนูก็เดินหากันอ้าวแล้วหายไปไหนก็ทีเนี้ย
พอนั้นเสร็จถึงได้ไปบอกพี่ยามเขา
ว่าพี่กระเป๋าตังค์หนูอยู่ในห้องมันหายได้ยังไง

เขาก็ให้หนูน่ะไปดูที่กล้องวงจรปิด อืม
ว่ามีรถเข้าออกอะไรมีคนเดินไปที่หน้าห้องหนูไหมอะไรไหม

ทีนี้แฟนหนูพอนั่นเสร็จแฟนหนู ก็เลยเดินู อ้อมไปทางข้างหลังขออนุญาตเขาพอด

พอเดินเข้าไปก็แฟนหนูก็ไปเจอเนี่ยแอบอยู่ข้างตู้แอร์

กระเป๋าใบนี้ไปไปอยู่ตรงคอมเพรสเซอร์แอร์

แล้วพอดียามก็บอกว่าพี่อย่าไปจับกระเป๋านะ

นี่ใช่ไหม แล้วก็แจ้งตำรวจตำรวจมา ใช่ ค่ะเนี่ยค่ะทีเนี้ยตอนพอพูดแบบนั้นปุ๊บหนูก็ยังไม่แจ้ง ก็คือให้ทางแคชเชียร์เขาโทรบอกเถ้าแก่เขาก่อน ว่าลูกค้ากระเป๋าตังค์หายทีเนี้ยหนู ใช่ครับผมนี่แหละครับ ครับ ครับ อืม
ใจหนูคิดว่าเดี๋ยวห้องข้างเปิดมาเนี่ยหนูจะ
พี่เมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรข้างหลังไหม

ที่ว่าเดี๋ยวรอแจ้งเจ้าของโรงแรมก่อนรอแจ้งตำรวจก่อนเนี่ย
ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าสิว่าในกระเป๋าเราอะไรหายบ้าง
ตอนนั้นยังไม่รู้อ่ายังไม่รู้ยังไม่
เราก็ไปนั่งรอกันอยู่เพราะว่าต้องรอติดต่อเจ้าของโรงแรม
รอแจ้งตำรวจให้ตำรวจมา ใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วก็มีห้องข้างที่อยู่คู่กัน
ใช่ค่ะ ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องช่องลับใช่ไหม ไม่
ไม่รู้เรื่องเลย อ่ายังนะแล้วอยู่ดีดีเนี่ย
อีกห้องหนึ่งก็ออกมา ใครออกมา คุณปอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามา ใช่ค่ะ พี่ปอค่ะ ค่ะ
เปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชม